สวัสดีครับ กีฬาเย็นวันนี้ก็พูดคุยเรื่องของการท่าเรือต่อเนื่องแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ
เพราะว่าอย่างที่เราบอกกันเมื่อวานว่าจะมีการประชุมเพื่อพิจารณาโทษ
ดังนั้นเนี่ยบทลงโทษก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่ายังไม่ถึงที่สิ้นสุดเพราะว่ามีขั้นตอนของการอุทธรณ์อยู่
เดี๋ยวต้องติดตามว่าจะเป็นยังไงนะครับ ติดตามกันก่อนเรื่องของข่าวสารความเคลื่อนไหวนะครับ
ในช่วง สายสายที่ผ่านมาของเมื่อเช้านะครับการประชุมของ คณะกรรมการพิจารณานะครับ
ที่การกีฬาแห่งประเทศไทยที่อาคารเฉลิมพระเกียรติชั้นสิบหกก็มีคุณอดิศักดิ์เบญจสิริวัลนะครับ
ประธานพัฒนาฟุตซอลคุณวิสิตเกียรยานนท์ประธานจัดการแข่งขันคุณอนุสรณ์พิมพ์งา
ประธานฝ่ายพิจารณามารยาทแล้วก็ตัวของน้องเพลงเมื่อวานที่เราได้สัมภาษณ์นะครับ
ไปก็คือน้องวริสราโตประสิทธิ์นะครับผู้สื่อข่าวของสยามกีฬานะครับของฟุตบอลสยามมาแหละ
เครือสยามกีฬาเดินทางไปร่วมในการที่จะยื่นหนังสือถึงเหตุการณ์ว่าตัวเองเนี่ยโดนพูดพูดจา
เหมือนกับคุกคามทางเพศแล้วก็มีการโดนทำร้ายร่างกายคือการจิกศีรษะ
ครับซึ่งผลสรุปในที่ประชุมนะครับก็มีมติลงโทษปรับทีมการท่าเรือจากเหตุความวุ่นวายดังกล่าวนะครับ
ปรับเงินเนี่ยจำนวน สามหมื่น บาทอะแยกให้ดูนะครับว่ามีอะไรกันบ้างก็ประกอบด้วยปรับ สองหมื่น นะครับ
เนื่องจากคุมสถานการณ์ไม่อยู่ตามข้อ หกจุดสาม แล้วก็มีเหตุการณ์ปลาขวดน้ำในสนามอีก
ตรงนี้เนี่ยโดนปรับอีก หนึ่งหมื่น บาทตามข้อ หกจุดสอง รวมแล้วก็ สามหมื่น นะครับ
โดยทีมการท่าเรือนะครับก็สามารถยื่นอุทธรณ์ได้นะครับแล้วก็จะเป็นผลให้มีการลงโทษห้ามใช้สนามเย่าเนี่ยหนึ่งแมช
ซึ่งเป็นเกมนัดสุดท้ายของฤดูการที่การท่าเรือนั้นจะเปิดบ้านรับมือ พี ที ที บลูเวฟชลบุรี
พร้อมกับมีพิธีปิดด้วยก็จะย้ายไปเล่นที่สนามอื่นแต่เดี๋ยวจะประชาสัมพันธ์กันให้ทราบอีกทีว่าจะไปเล่นที่สนามแห่งไหนนะครับ
และนอกจากนี้ยังมีการห้ามแฟนบอลทั้งสองทีมเข้าสนามในเกมนัดสุดท้ายอีกด้วย
แต่ว่าก็อนุญาตให้ประธานสโมสรเข้าชมได้ซึ่งจะมีการประชุมกับทีมการท่าเรือและ พี ที ที บลูเวฟชลบุรีอีกครั้ง
เพื่อหาข้อสรุปในเรื่องของสนามกลางที่จะใช้ในการแข่งขันรวมไปถึงมาตรการในการรักษาความปลอดภัยด้วยนะครับ
ขณะนี้คำตัดสินเนี่ยครับไม่อนุญาตให้ใช้สนามท่าเรือแข่งขัน
ประเด็นที่สองไม่อนุญาตให้กองเชียร์เข้าสนามแข่งขัน
ถึงแม้ว่าจะเข้าสนามไม่ได้แต่ก็เล่าให้ฟังหน่อยแล้วกันว่าไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะ
เหมือนเช่นเคยนะครับเดี๋ยวติดตามกันก็จะบอกให้นะครับว่าสุดท้ายลงเอยที่ไหนอย่างไร
ส่วนเหตุการณ์ที่ แฟนฟุตซอลของการท่าเรือ
มีการไปจิกศีรษะนะครับทางน้องเพลงวริสรานะครับ
นะครับเขาบอกว่ามันมีมันมีกฎข้อหนึ่งที่อาจจะต้อง
จะต้องจัดการให้เด็ดข่ายแล้วคือเรื่องของการมี๑๒๓๐๐๑๐๐๒๐๐๓๐๐๔๐๐๕๐๐๘๐๐๕๐๐๕๐๐๕มีอินประมาทผ่านสื่อออนไลน์
ซึ่งมันผิดพรบคอมพิวเตอร์ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เห็นเขาบอกว่า
ผู้ชายท่านนั้นเนี่ยก็มีการไปถ่ายภาพ
ลงแล้วก็เอาภาพไปใช้คำพูดในโซเชียลมีเดียแบบเสียหายด้วย
ก็จากเมื่อวานนะครับที่เราได้พูดคุยผ่านทางโทรศัพท์ในรายการของเราเนี่ย
น้องเพลงเองก็ยืนยันนะครับว่าจะดำเนินการทางกฎหมายให้ถึงที่สุดด้วย

ก็สำหรับเกมฟุตบอลนะครับเกมฟุตซอลเอา
ฟุตซอลระหว่างคู่ของการท่าเรือกับทางด้านชนบุรีแน่นอนเดี๋ยวเราจะได้ชมกับการถ่ายทอดสดกับทางไทยรัฐทีวี
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องของสนามการเดี๋ยวเราประชาสัมพันธ์ให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ